เอาล่ะคุณผู้ชมคะวันก่อนโอ้โหไปงานอีเวนต์บอกเลยว่าเจอดาราชื่อดังมากหน้าหลายตา
ทั้งสาวสวยอย่างเกรสการเก้ามาริโอมาวเลอร์ก็มา
รวมไปถึงหนุ่มอเล็กธีรเดชก็มี แต่ว่าก่อนจะไปถึงนั่น
จะพาไปดูเบลล่าก่อนเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม

คุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยบุภเพสันนิวาสสองคุณผู้ชม
กวาดรายได้ไปสามร้อยล้าน

ก็คือนางเอกของเรื่องก็คือเบลล่านี่แหละค่ะ
กับบทบาทแม่หญิงเกษร

เมื่อวานนี้เจอเบลล่าคุณผู้ชมสวยมากออล่ามาก
จริงนะคะอีเวนต์ล่าสุดพรีเซนเตอร์เนี่ยค่ะ

ก็คว้ามาพูดคุยถึงความปังของ

เบลล่ายอมรับเลยนะคะว่ารายได้เนี่ย happy เห็นแล้วอุ้ยดีใจค่ะ กระแสต่างๆเนี่ยโอ้โหไม่ว่าจะเป็นการใส่ชุดไทยไปดูหนังทั้งคุณตาคุณยายอืมอา
มือกันเข้าโรงหนังเนี่ย ไหนจะเรื่อง ความแรงของหนังเนี่ยที่ทำให้เตรียมฉายเป็นในหลายประเทศเลยนะคะเบลล่าบอกว่าดีใจมากๆนะคะที่ได้เป็นความสุขของคนไทยในช่วงเวลาแบบนี้ค่ะน่ารัก มากค่ะ
แต่ถ้าถามว่าคาดว่าจะเป็นนางเอกห้าร้อยล้านหรือพันล้าน

เป้าหมายของสาวเก่งคนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ไปฟังเสียงเบลล่าหน่อยค่ะ

ค่ะ

คุณตาคุณยายจุงมือกันไปดูอะไรอย่างนี้คือแบบชื่นใจ
รวมถึงเด็กที่เอาเงินออมแล้วก็พาคุณแม่เขาไปดู
คือเราไม่คิดว่าแบบโหอะไรมันยิ่งใหญ่ในใจเราอะ
คาดหวังเลยเดี๋ยวผิดหวังเอาเป็นว่าเท่าไหร่เท่านั้นเราถือว่าการที่คนมาดูหนัง

สุขได้รอยยิ้มกลับบ้านนั่นคือกำไร เออ ใครนะคะ ห้าร้อยล้าน ไอไอผลิต ร้อยล้านขั้นต่ำ ก็ตามนั้น
ละกันก็ตามนั้นละกัน บอกว่าเบลล่าเป็นคนตอบคำถาม คือน่ารักมากแล้วสดใสมาก น่ารักเนอะ
แม้กระทั่งเรื่องดราม่าคุณผู้ชมนะคะเพราะว่ามันมีเรื่อง

ลีน่าจังของดิฉันเนี่ยแหละค่ะแกก็บง
แกก็บ่นทำคงทำคลิปนี่แหละค่ะบอกว่า
เบลล่าเนี่ยดังแล้วลืมบุญคุณแม่เธอจำฉันไม่ได้เหรอคือเหมือน

คือก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเป็นแม่ลีน่าเนี่ยแหละโปรโมทหนังให้นะคะ

ตอบดีมากยิ้มหวานแล้วก็บอกว่า
แม่จ๋าเดี๋ยวหนูส่งบัตรไปให้นะคะ

แล้วก็เชียร์น้องเบลล่าแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะ

เอาเป็นว่าขอบคุณคุณแม่ลีน่าที่นึกถึงแล้วกันนะคะ เกรงเลยนะเนี่ย เดี๋ยวส่งบัตรให้ค่ะแม่ อ้อนอ้อนแม่ซะหน่อย แม่ค่ะ รักนะคะ เออ นี่น่ารักมาก เอ็นดู

น่าได้ยินแล้วนะแม่ลีน่าแกก็เบาลงนะคะ

ขอให้ได้รายได้ห้าร้อยล้านหรือพันล้านไปเลยก็ได้นะคะ
น่าจะมีหวังแน่นอนนะคะคุณผู้ชมค่ะ